สนานกันต่อกับรายการกิโลทอง
ตักได้เท่าไหร่เอากลับบ้านไปเลยกับรอบการแข่งขันที่สา
ในรอบนี้นักตักทั้งสองคนจะต้องตักให้ได้มากที่สุด
และมาลุ้นดูโจทย์ปริศนาในตอนท้าย

โจทย์ปริศนานี้จะเป็นอะไร

ถูกต้องครับ เพราะว่ารอบหน้าเนี่ยเราจะได้รู้กันแล้วว่า

มูลค่า หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท

น่าจะคุยกันได้ไหมหรือว่ายังไงคุยกันได้ไหมอะ

ลายเป็นเหมือนกับทำธุรกิจสถาบันครอบครัวไปเลยนะ

เขาเรียกว่า ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ตกค่ะ

เอ้า คุณบูม

พี่ว่าเกรงอะถูกแล้วแต่ออกแนวเกรงกลัวมากครับผม
โอเค คุณผู้ชมครับ เรามาเปิดตัวสิ่งของปริศนากันเลย
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ อะไรฮะคุณเทพธิดาพยากรณ์
อารมณ์แบบนักดนตรีไงพี่ อ๋อนักดนตรี artist
ถูกต้อง วันนี้หนูมีคำถาม ยังไงออกมานี่คือ
คำถามอะไรคะนีนี่ ได้สิ ถามพี่เฟิร์นก่อนละกัน
แต่อะไรสนุกที่สุด แตรรถปิ้นปิ้นปิ้นปิ้น ยอมอยาก ไม่ถูกเลย อยากรู้
แต่แดแดแดแดแดแดแด อะ หน้าหน้าตาจริงจังไหมเข้าเรื่องดีกว่ามาดูของปริศนาของเราดีกว่าพี่ มีอีกไหม

คุณผู้ชมครับของปริศนาของเราในรอบนี้ก็คือแตรหลากสี
และสิ่งของที่นักตักทั้งสองจะต้องตักในรอบนี้นั่นก็คือ
แตรหลากสีซึ่งแตรหลากสีนี้ที่เรานำมาให้ตัก
ค่อนข้างมีน้ำหนักพอสมควรเลยล่ะครับ
กะประมาณการตักในแต่ละรอบให้ดีแล้วกันนะครับ
ยิ่งตักเยอะเนี่ยยิ่งได้น้ำหนักมากเลยนะจะบอกให้

ในรอบนี้พยายามตักกิโลทองให้ได้เยอะที่สุด
ถ้าพร้อมกันแล้วขอให้โชคดีตักได้เท่าไหร่

ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอ้โฮ
โอ้โห
รอบนี้ต้องเรียกว่าวัดกันพรั่วต่อพรั่วเลยนะฮะ

Save น้ำมันพิเศษเอาไว้สำหรับแมตช์สุดท้ายนี้
ในรอบนี้เนี่ยเขาตักได้แต่ละแต่ละพลั่วแต่ละพลั่วนี่คือเยอะ
และดูเหมือนจะว่าจะพลั่วใหญ่กว่าบูมด้วย ค่ะ

มาดูกันดีกว่า ว่าทั้งคู่ทำกิโลทองได้มากเท่าไหร่ครับ โอ้ย ห่างกันแค่ขีดเดียว
ตั้งแต่การแสดงจุดยืนที่ชัดเจนของน้องกิฟต์นะครับว่าคือ

ของของบูมก็คือของของกิฟของของกิฟ
แลดูเหมือนบูมไม่ค่อยมีเรี่ยวแรงในการตักครับ

เขาคนนั้นคือคุณ

ในรอบนี้นะคะคุณกิฟต์ทำกิโลทองไปได้หนึ่งกิโลกรัมสี่ขีด

คุณบูมนะคะผู้ที่สิ้นหวังแล้วทุกสิ่ง
ทำไปได้หนึ่งกิโลสามขีด
เอาล่ะ คุณบูมยังไม่ได้แปลว่าคุณแพ้นะคุณอาจจะชนะก็ได้ น่ารัก

นำเลขทะเบียนตัวท้ายสุดไปบวกกับน้ำหนักที่ตักได้ค่ะ
เลขท้ายสุดของคุณบูมเท่าไหร่

เลข สองบวกกับ หนึ่งจุดสาม กิโลเป็น สองสาม
ของคุณกิฟต์ได้หนึ่งกิโล สี่ขีดบวกกับ เลข เป็น เจ็ดกิโล สี่ ขีด หกค่ะ เจ็ดกิโลสี่ ขีดค่ะ คุณกิฟต์เข้ารอบครับ อย่างที่คุณกิฟต์บอกเลยล่ะครับ ของของคุณกิฟต์ก็คื
ฟส่วนของคุณบูมก็คือของคุณ
ค่ำละครับ โอ้โหถ้า